เออจ้ารู้แล้วจ้า

ยินดีด้วยนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมวันนี้ส่งข้อความมาคุยกับเรากันเยอะเหมือนกันนะ
ให้คุณผู้ชมส่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณชื่นชอบมากที่สุด
คุณผู้ชมส่งมาทางไลน์เนี่ยก็เยอะมากเลยบอกสถานที่และจังหวัดมาอย่างดีเลย
ว่าในสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดของคุณคือสถานที่ไหนยังไงซะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแน่นอน
ถูกต้องแล้วนะคะส่งกันมาเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
แต่ว่าสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยก็คือต้องบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ย
ก็ผ่อนคลายลงมากแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมมีการปลดล็อกดาวน์แล้ว
เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างกันได้แล้ว
ทีนี้เวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยแต่ละสถานที่เราก็จะต้องไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลขอโชคขอลาบอะไรก็แล้วแต่แหละคุณผู้ชม
วันนี้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวที่ไปขอพรกันได้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากแบบสี่ภาคจัดเต็มไปเลย
เริ่มต้นขอพรกันที่ภาคเหนือกับหลวงพ่อทันใจ ณ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่
ด้วยความที่อธิษฐานแล้วได้ผลทันตา เห็นผลทันใจ จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจนั้น
โด่งดังแบบสุดๆทั้งในเรื่องของการขอโชคขอลาภหน้าที่การงานและการค้าขาย
สังเกตได้จากจำนวนของพวงมาลัยดอกมะลิที่หลายๆคนนำมาแก้บน
ทำให้วัดพระธาตุดอยคำแห่งจังหวัดเชียงใหม่ กลายเป็นสถานที่ขอพรสุดปัง
ที่ใครหลายๆคนปรารถนาอยากจะมากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจสักครั้งหนึ่ง
ลงใต้ไปกันที่วัดเจดีย์ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช
กับรูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีสุดยอดเทพกุมาร
ขอได้ไหว้รับที่โด่งดังมาจากการขอโชคลาภตามคำขอ

เป็นรูปปั้นไม้แกะสลักเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ
สวมใส่ชุดลายพลางทหารสวมแว่นตาดำ
ตั้งอยู่ในสาราลงธรรมวัดเจดี
โดยสิ่งของที่ชาวบ้านนิยมนำมาแก้บน
และเชื่อว่าไอ้ไข่ชอบก็คือขนมเปี๊ยะ
น้ำแดง ชุดทหารและตำรวจ
ไก่ปูนปั้น หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกประทัดนั่นเอง
อีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งภาคอีสาน
อยู่ที่วัดสิริสุทโธคำชโนธ
ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
ที่แห่งนี้มีตำนานความเชื่อว่า
เป็นที่อยู่ของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาน
ที่ปกปักรักษาโดยพญานาคราช

และองค์แม่ศรีปฐุมานคราชเทวี
เมื่อเดินไปถึงป่าคำชะโนด

ที่ใครหลาย ๆ คนมักจะไปมุงดู

ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะตักน้ำใส่ขวด

เพราะเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต

ที่นี่มีทุกอย่างให้สาธุชนตามไปดูให้เห็นกับตา
ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดทรัพย์รับโชค

กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ
แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่

หุ่นรูปปั้นชายชราหน้าตาใจดี

สาเหตุที่หุ่นปั้นนี้มีชื่อว่าตะทองงิ้วลาย

ได้เกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนข้ามทางรถไฟที่สถานีทองงิ้วลาย
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพ

หลายๆคนก็เจอกับสิ่งเร้นลับมากมาย
จึงได้มีการสร้างหุ่นขี้พึ่งนี้ขึ้นมา
และได้ทำพิธีเชิญวิญญาณของทั้งสี่คน
ที่เสียชีวิตมาสถิตอยู่ในหุ่นนี้
และนำมาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์
เพื่อปราบอาถรรพ์นั่นเอง
และนี่ก็คือสี่วัดสี่ภาคสุดปัง
ที่ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ในวันนี้
และคุณชนะ คุณชิสา คุณใบตองล่ะครับ
อยากจะไปเที่ยวขอพรที่วัดไหนกันบ้าง
รวบรวมมาฝากแล้วสี่วัดสี่ภาคสุดปัง

ก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้แล้วในช่วงนี้นะคะ

ใครไปไหว้พระขอพรที่ไหนก็